คุณผู้ชมคะดูเรื่องของการร้องทุกข์กันบ้างนะคะ
คราวนี้ทั้งประชาชนแล้วก็ตัวคุณบุ๋มปนัดดาเอง
เดือดร้อนค่ะจากคอนโดมิเนียมที่พัทยานั่นเอง
ประชาชนที่เดือดร้อนก็คือจ่ายเงินไปแล้ว
แต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จคือโครงการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ
ส่วนตัวคุณบุ๋มปนัดดาเองเนี่ยนำชื่อของเธอไปเป็นพรีเซนเตอร์

โดยนางสาวปนัดดาวงผู้ดีประธานองค์กรทำดี
ได้นำผู้เสียหายจากการซื้อคอนโดมิเนียมชื่อเซ็นทราพัทยา

มูลค่าความเสียหายสูงถึงห้าร้อยล้านบาท
จากกรณีที่พนักงานขายยังคงนำชื่อของคุณบุ๋มปนัดดาไปแอบอ้างทั้ง
ทั้งที่ได้ยกเลิกสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ตั้งแต่ปีแรก
โดยทางบริษัทแม่ก็มีส่วนรับรู้ในการซื้อขาย

ซึ่งนางสาวปนัดดากล่าวว่าเคยรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับคอนโดมิเนียมดังกล่าว
เพราะว่าตกลงราคาว่าหากเป็นพรีเซนเตอร์จะลดราคาพิเศษให้
จึงมีการวางเงินดาวน์ไปเป็นเงินสองล้านห้าแสนบาทค่ะ
ต่อมาทางผู้บริหารคอนโดมิเนียมได้มีการชักชวนออกไปหาในยามวิการ
ซึ่งเธอก็เห็นว่าไม่เหมาะสม รวมทั้งมีการพูดคุยทางไลน์ในลักษณะชู้สาว
จึงได้ขอยกเลิกการเป็นพรีเซนเตอร์และขอเงินดาวน์คืน
แต่ว่าได้เงินดาวน์คืนเพียงหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะคะ
โดยอ้างว่าได้นำเงินไปทำธุรกิจที่ประเทศสิงคโปร์
โดยคอนโดมิเนียมดังกล่าวยังอ้างชื่อของนางสาวปนัดดา
ในการขายโครงการแต่จนถึงวันนี้ผ่านมาห้าปีแล้วค่ะ
โครงการดังกล่าวก็ยังสร้างไม่แล้วเสร็จ
ขณะนี้ได้หยุดก่อสร้างแล้วซึ่งผู้เสียหายก็ได้รับผลกระทบ
และทำให้หลายคนมีปัญหาครอบครัว

และหาแนวทางกับผู้เสียหายแล้วนะคะ ที่จะเยียวยาเรื่องนี้ค่ะ